เรื่องราวที่หลายคนนะคะที่ใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยได้ แชร์กันก็คือเรื่องราวของการตามหาผู้ชายคนหนึ่ง ที่จะมาข่มขืนคุณยายอายุ แปดสิบห้า คุณ ผู้ชม ตอนนี้ตำรวจจับได้แล้วนะคะครับ ค่ะ ครับ
ซึ่งกรณีนี้นะคะก็เป็นกรณีที่ชายคนหนึ่งเรียกว่าเป็นคนร้ายก็ว่าได้บุกไปที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละนะคะไปเจอคุณยายนอนอยู่เกิดอารมณ์ค่ะ
ก็เลยจะพยายามข่มขืนนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วมีคนเห็นก็เลยหนีออกไปได้ค่ะ
เรื่องราวนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะคะ
คุณยายคนหนึ่งนอนอยู่ในบ้านแล้วเป็นคุณยายเป็นคนเป็นโรคเบาหวานคุณนอนอยู่อะค่ะแล้วก็ความจำเสื่อมด้วยนะคะ
นอนอยู่เพียงลำพัง แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้ามาในบ้านเห็นคุณยายเลยอยากจะ แสดงความต้องการ
กำลังจะถอดกางเกงมีคนเห็นซะก่อนนะคะก็เลยหนีไป
เป็นภาพเหตุการณ์ที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลนะคุณนะ
เพราะว่าคนในครอบครัวของคุณยายเข้ามาเห็นตอนที่คนร้ายกำลังคร่อมคุณยายพอดี
กำลังก่อเหตุพอดีแล้วเขากำลังถือโทรศัพท์มือถือไง
ญาติของคุณยายถือโทรศัพท์มือถือพอดีก็เลยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วตะโกนขอความช่วยเหลือ
คนร้ายตกใจวิ่งหนี เปิดเปลืองไปเลยนะคะ
แต่ก็สามารถถ่ายรูปคนร้ายไว้ได้ทั้งตอนที่นั่งคร่อมคุณยาย
แล้วตอนที่เหมือนรูดซิปแล้วก็วิ่งหนีออกจากบ้านไป

พอโพสต์ไปแบบนี้คนก็มาวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นกันเยอะ
จนตำรวจสพกุศลาวก็สามารถจับตัวนายบุญส่งมีพันธ์อายุ สี่สิบสาม ปี
อาชีพรับจ้างทั่วไปซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ
จับได้แล้วเนี่ยก็ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุเลย
แล้วเจ้าตัวเนี่ยนะเขาก็รับสารภาพนะกับข้อหาบุกรุกเคหาสถาน
กับข้อหากระทำอนาจารย์ผู้อื่นแต่ปฏิเสธในข้อหาพยายามข่มขืนกระทำชำเรา
เขาบอกแบบนี้ว่าก็วันนั้นมาแล้วก็เห็นยายนอนอยู่ในบ้านลำพัง
แล้วยายเนี่ยนะกวักมือเรียกให้ผมเข้าไปหาที่บ้าน
ซึ่งผมไม่ได้พยายามจะข่มขืนแต่เป็นการสมยอมกัน
แต่ทีนี้ตอนนั้นก็ถอดกางเกงออกแล้วแหละเตรียมจะก่อเหตุ
ปรากฏว่ามีคนเห็นแล้วยายก็ส่งเสียงร้องก็เลยรีบหนีไปแล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ในป่าช้าค่ะ
หนังคนละม้วนเลยนะเนี่ยคนเจ้าตัวเนี่ยก็พูดแบบนึงนะ
คนเห็นเหตุการณ์ลูกสาวก็บอกไว้แบบนึงนะ
แต่พอเขาหนีไปค่ะเขาก็ไปรีบซ่อนตัวอยู่ที่ป่าช้า
แต่หลังจากพนักงานสอบสวนได้ติดตามเรื่องนี้แล้วก็ออกหมายจับนะคะ
ก็สามารถจับกลุ่มได้แล้วก็ประสานขอมอบตัวนะคะจึงประสานขอเข้ามอบตัว
ทีนี้ลูกสาวของคุณยายก็เล่าให้ฟังอะนะคะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
ตัวเธออยู่อีกห้องหนึ่งของบ้านก็เลยแม่เนี่ยนอนเลยอยู่ลำพัง
จนออกมาจากห้องหนึ่งเห็นผู้ชายคนนี้กำลังก่อเหตุ

คือคร่อมแม่ของเธอนะ เห็นต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ย
ก็เลยแบบโอ้โหตกออกตกใจค่ะคนร้ายก็หนีไป
แต่ตัวเธอเองก็เป็นห่วงแม่เลยไม่ได้วิ่งหนีตามอะค่ะ
เพราะว่าตอนนี้นะแม่เองก็ยังรู้สึกภาวะตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้อีกไหม
แต่คนร้ายจะกลับมาทำร้ายอีกหรือเปล่าก็ไม่ทราบด้วยเหมือนกัน
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะผู้ต้องหาก็ถูกควบคุมตัวส่งไปที่พนักงานสอบสวนสภ.กุศลาให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะ
ครับก็ข้อหาบุกรุกเคหสถานของผู้อื่นกระทำอนาจารย์แล้วก็เมื่อสักครู่นี้
ก็นำตัวมาเหมือนทำแผนแล้วก็มาขอขมาคุณยายแล้วนะครับ
ตอนขอโทษยายบอกว่าขอโทษเด้อยายเด้อที่ทำแบบนั้นคุณยายว่ายังไงรู้ไหม
ขอบคุณแล้วยายก็ยิ้มแย้มที่ยายเป็นแบบนี้เพราะว่ายายเป็นอัลไซเมอร์
แล้วยายจำไม่ได้นึกว่าลูกหลานมาให้พรนะคะ

เพราะว่าลูกหลานคุณยายที่โพสต์ไว้ก็เตือนอย่าปล่อยคนแก่ไว้บ้านตามลำพังนะครับ
ขนาดนี้มีคนอยู่ในบ้านคนร้ายยังกล้าเข้ามาก่อเหตุแบบนี้เลยนะครับ